พาคุณผู้ชมไปที่บ้านหลังนึงนะคะที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะกลางทุ่งนาเลยนะคะอยู่ดีๆเนี่ยเหมือนกับมีโครนผุดขึ้นมาแล้วเป็นบ่อๆหลายบ่อเลยนะคุณภาคภูมิเขาก็เอาเชือกไปล้อมทำเป็นบ่อโคลนผุดอะ
อยู่ดีผุดขึ้นมาตามธรรมชาติชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าอ๋อโครนนี้น่าจะช่วยรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ก็เลยไปตักมาดื่มมากินมาพอกตามจุดที่ปวดเมื่อยอะค่ะ

ใช่ นักข่าวของเราก็เลยไปไม่รู้ได้ไปลองเอามากินเอามาทาที่ตัวหรือเปล่านะ
ไปที่บ้านหนองกุงน้อยตำบลโคกระเบื้องที่จังหวัดนครราชสีมานะคะก็ไปเดินดูรอบๆเนี่ยค่ะก็จะมีบ่อโคลนอยู่กลางทุ่งนาเลยนะ เขาก็เอาไม้มาปักเอาเชือกมาขึง

ปากบ่อจะมีแบบเหมือนเนินดินขึ้นมาค่ะบางบ่อน้ำนี่ผุดขึ้นมาแล้วไหลเป็นทางเลยนะคะ บางบ่อก็มีธูปเทียนปักเอาไว้ด้วยอะค่ะ
ส่วนพื้นดินในท้องนาบริเวณบ่อโครนก็จะแบบเป็นนุ่มและสั่นกระเพื่อมหน่อยเพราะมันผุดขึ้นมาตลอดไง

ทีนี้คุณติใช่ไหมไม่ทันเห็นหน้าคุณติเนาะคุณติ
เขาลองเลยจ้า ลองเอามือไปสัมผัสดูจ้าติก็บอกก็เหมือนโครนอื่นแหละ
ติไม่กินเหรอติ โอ้โหติไปอย่างนี้ติต้องกินแล้ว
ติไม่กล้าแน่แน่เลยติก็เลยไปถามชาวบ้านนะคะ
นางเจียมและนางละอองตากิมนอกเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ
เขาบอกว่าเขามาจากหมู่บ้านห้วยหายจังหวัดชายภูมิ
ตักเอาน้ำตักเอาโครนที่ผุดออกมาเนี่ยไปรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
เพราะว่าเขาได้ยินข่าวชาวบ้านเขาคุยกันว่าโครนนี้รักษาอาการปวดเมื่อยได้ค่ะ
ปวดตรงไหนก็ไปทาพอได้หายเจ็บหายป่วยหายไข้หาย
ปวดหลังปวดไอนี่ดิตาก็มืดก็มัวก็อยากให้หายให้ไอ
เห็นเขาเอาไปก็เอาไปได้ เห็นลูกหลานชวนมาก็ไอ้เอาถังไปเอาเนี่ย
มันมันมันคล้ายๆกับน้ำฝนนี่ มันก็ดีจ้ะ มันเย็นมันก็ไม่มีกลิ่นอะไรกลิ่นดินกลิ่นใดก็ไม่มี ดูในในข่าวเขาก็ว่าดีก็เชื่อ ดียังไง

ก็ดูจากข่าวแล้วก็เลยมากัน

นางฉัตรพรวันหนองสาก็บอกว่าเป็นจิตอาสานะคะ
พานักท่องเที่ยวไปดูบ่อโครน
แต่ละวันเนี่ยนะคะคนไปแบบโอ้โหสามสี่ร้อยคนนะคะ
เหนือจากการตักน้ำตักโครนในบ่อ
นำไปรักษาอาการปวดเมื่อยแล้วนะคะ
บางคนก็มากราบไหว้ จุดทูบเทียนก็มีค่ะ
แล้วก็มีคนเขาได้ยินกันไงว่าเนี่ย
คนก็เลยยิ่งมากันเต็มเลยนะคะเนี่ยค่ะ
อกจากนี้ค่ะมีคนที่เอาน้ำเอาโครนที่ตักไปแล้วเนี่ย
เอามาคืนทำไมฮะเพราะเขาบอกว่าไม่ได้ต้องคืน
ตอนนั้นเนี่ยตักไปไม่ได้จุดทูบจุดเทียนบอกกล่าว
ก็เลยกลัวเอามาคืนก่อนแล้วก็จุดทูบปักทูบค่อยตักไปใหม่อืม
เขาไปก็ช่างเถอะเขาก็ความเชื่อของเขา
แต่พรุ่งวันพรุ่งนี้เช้าของจะกลับมาคืน
แล้วเป็นอะไรเพราะถึงเอามาคืนบอกนอนไม่ได้ไปเข้าฝัน
ทีนี้ญาติของเขาเลยว่า มีอาการปวดหัวมาก
นอนไม่หลับไปหาหมอไม่มีโรคไปตรวจหาหมอไม่มีโรค
ก็เลยว่าไปดูไปดูหมอหมอพื้นบ้านเรานะคะ
ดูหมอดูหมอดูก็บอกว่าให้เอาดินโคนไปคืนเขาซะเอา
ไม่ใช่ว่าดินโคนหรอกเอาอะไรเขามาให้เอากลับไปคืนเขาซะ
ดิฉันไม่ได้ถามชื่อเขานะคะแต่เป็นคนแก่ของเขตชัยภูมิ ค่ะ ครับผม
เขาก็ประมาณอายุสักหกสิบกว่าปีเอาไป
ทีนี้เขาบอกว่าเอาไปฉันเอาไปนะ เอาไปให้แฟนฉัน
เพราะว่าเขาตีนเนี่ยเขาบวมบวมแล้วเขาปวดด้วย
ดิฉันก็ไปเขาก็เลยไม่รู้ยังไงเขาก็ไปยกใส่หัว
แล้วก็อธิษฐานเอาเขาก็ไปทาเขาว่าเขาหาย
ดิฉันก็เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะมีนะคะ
แต่ในส่วนไหนไหนดิฉันไม่รู้เราก็ไม่ลบหลู่
แล้วก็กราบไหว้บูชาตามที่อัตภาพเราทำได้
แต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่จอมพลผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
ที่บ้านหนองกุงน้อยเนี่ยนะคะผู้ใหญ่ก็มองว่าโครนผุดแบบนี้ค่ะ
จริงจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะแล้วก็ทางกรมทรัพยากรธรณี
ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วผู้ใหญ่บอกว่าตรงเนี้ยค่ะ
มีทั้งดินโครนทั้งดินเหนียวพอชั้นดินโครนมีน้ำเยอะอะค่ะ
ก็เลยเกิดแรงดันขึ้นขึ้นเหนือพื้นดิน
มันจะยวบแบบเนี้ย ทีนี้ผู้ใหญ่ก็เลยเตือนชาวบ้านนะคะ
อย่าเอาไปกินนะคะอย่าเอาไปดื่มอย่าเอาไปกิน
เอาไปพอกหน้านะคะอาจจะมีสารพิษหรืออาจจะมีอันตรายต่อร่างกายได้
เดี๋ยวขอตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งดื่มอย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งพอกหน้าค่ะ ดื่มไปแล้วค่ะคุณยายบอก ทันไหมล่ะ
คุณยายเมื่อกี้บอกยายดื่มไปแล้ว คือไอ้อย่างอื่นไม่น่าห่วง
กับไอ้สารพิษตกค้างอะไรที่อยู่ข้างในอะใช่ไหมอืม
นายบุญเสริมเตือนสายอเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกระเบื้อง
บอกว่าเขาก็ห้ามความคิดของชาวบ้านไม่ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ
ว่าน้ำแล้วก็โครนที่ผุดขึ้นมาจากดินที่นี่เนี่ยสามารถรักษาอาการป่วยได้
แต่ว่าส่วนตัวเขามองว่านี่เป็นเรื่องปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายหากกินน้ำแล้วก็โครนก็ทำได้เท่านี้
ให้สุขศึกษา นะครับว่าห้ามมันก็ผลยังไม่ออกนะครับ
น้ำผุดจากดินอาจจะมีตะกันมีหินปูนนะครับต่าง